อาสาจราจรปี๊ดปี๊ดปี๊ดปี๊ดปี๊ดโบกรถให้เด็กอยู่

นี่แหละครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ยครับ
นี่มาถึงปั๊บตบพัวเขาให้เลย
นี่ครับตบหัวทิ่มหัวทิ่มเป็นอย่างนี้เลยงงเลย
โอ้ทำไมเนี่ยมีกล้องหน้าโรงเรียนอีกมุมหนึ่งนะครับ
จะเห็นว่าผู้ก่อเหตุนะครับจอดรถอยู่ริมถนนหน้าโรงเรียน
แล้วขึ้นคล่อมรถแล้วก็เลี้ยวไปหาอาสาจราจรตรงทางม้าลายนะครับ
แล้วก็ทำแบบนั้นหน้าตาเฉยเลยเนี่ยครับ
นายสุนทรพิรมราชอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นอาสาสมัครตำรวจจราจรภูทรเมืองฉะเชิงเซา
คนที่ถูกทำร้ายเล่าบอกว่าเมื่อวานตอนเย็นผมก็โบกรถอยู่หน้าโรงเรียนนะครับ
ก็ให้เด็กข้ามทางม้าลายหน้าโรงเรียน
ถนนมรุพงศ์อำเภอเมืองฉะเชิงเซา
มีรถมอเตอร์ไซค์ขี่มาป๊าบนะครับออกมาจากฝั่ง
ทางที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ของโรงเรียนเนี่ยแล้วพุ่งเข้ามาที่หน้าของเขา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

ท่านเป็นรองผู้กำกับการสอบสวนสพเมืองฉะเชิงเซา
บอกว่าผู้ก่อเหตุคือนายชานรงค์รักขนามอายุสามสิบหกปี

รับสารภาพว่าที่ทำลงไปเพราะ เพราะพี่ชายเนี่ย
ให้ออกไปรับหลานที่โรงเรียนนะครับ

ไม่เกี่ยวอะไรอะ เขาไม่อยากมา
แล้วมาก็มานั่งรอนานอากาศร้อนหงุดหงิด
ขี่รถออกไปเจออาสาจราจร
ก็เลยตบระบายอารมณ์ เออ ฮะ
โอ้โหผมไปต่อไม่ถูกเลยตำรวจ แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายครับ เขาเขา
ส่วนความผิดกฎหมายจราจรขับรถหวัดเสียวก็ไม่สวมหมวกนิรภัย
ก็เปรียบเทียบปรับไปครับ
ต้องตรวจสอบนิดนึงนะคะว่าเขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้

คือแค่นี้ไปตบคนอื่นนี่โอ้โหน่ากลัว
เขาให้มารับหลาน แล้วเกิดหงุดหงิดอะไรหนักกว่านี้ทำไงอะ